ว่าทานอลัวเนี่ยจะต้องท่องบทก่อน
ทำไมทำไมอะ คล้ายๆบทสวด
คืออรัวอันเดิมมันก็เป็นสามเหลี่ยมเกลียวขึ้นมาแหลม
บีบยาก มันบีบยากแล้วคนที่เพิ่งเคยเรียนเนี่ยก็จะบีบยากมาก

ใช่และนี่แหละค่ะอุปสรรคกลายเป็นโอกาสและพัฒนาต่อยอดกลายเป็นขนมอลัวรูปแบบใหม่
มาเป็นต้องนโมก่อน
ใช่มีคาถาจริงเดี๋ยวฉันท่องให้ฟัง
นโมพุทธายะอลัวมจ๊ะนะมะนะโม
นี่คาถานี้จริงนะจ๊ะไม่ได้แต่งเองด้วยเป็นคาถาที่เจ้าของร้านเขาเขียนไว้ให้ท่องแบบคำ

ใช่ไอ้ทองนั้นทานได้นะได้ด้วยนะนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขนมอลัวในรูปแบบพระเครื่องชื่อดังนะคะมาหมดแล้วค่ะ
พระสมเด็จนางพญาพระรอดพระซุ้มกอ แถมยังมีการปิดทองคำเปลวด้วยนะคะ
ของเจ้าของร้านขนมไทยมาดามชุบที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
เขาเปิดขายขนมไทยแล้วก็สอนการทำขนมไทยผ่านสื่อโซเชียล
ทีมข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของร้านมาดามชุบค่ะ
เขาบอกว่าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าการทำแบบนี้จะมีกระแสตอบรับดีมาก
คุณก๊อฟใช้หัวบีบบางคนเนี่ยบีบแล้วมันไม่ได้ทรงไง
อย่างที่ฉันบีบบอกเลยนะคะเละค่ะเละค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะง่ายกว่าการบีบอลัวเนี่ยทำยังไง
มีแท่นดีไหมลักษณะเป็นแท่นพิมพ์เป็นแม่พิมพ์
ขออภัยเป็นแม่พิมพ์ก็เทลงไปก็ได้ตามพิมพ์เลยถูกไหมฮะ

นี่แหละค่ะก็เลยกลายมาเป็น อารัวพระเครื่องแบบนี้นะคะ
แล้วปรากฏว่าพอมันแชร์ออกไปผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ย
คนสนใจออเดอร์มาเพียบเลยนะคะ
ทำขายแทบไม่ทันราคากล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาทมีขนมอลัวยี่สิบชิ้นค่ะ
แล้วเราก็ถามต่อเจ้าของร้าน
เสียงชื่นชมเสียง ยกย่องมีเสียงตำหนิมีไหมมีค่ะนะคะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเหมาะหรือเปล่าที่จะนำพระเครื่องแบบนี้เนี่ยมาทำเป็นขนมอลัวนะคะ
แต่เสียงตำหนิเนี่ยก็เป็นลูกค้าส่วนน้อยนะคะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเข้าใจว่ามันคืองานศิลปะเหมือนขนมทางญี่ปุ่น

นี่ผมไปดูในเพจเขาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสั่งตอนนี้ถ้าเกิดปุ้ยสั่งวันนี้
ปุ้ยรอสองสัปดาห์กว่าจะได้กิน

งั้นท่องคาถารอได้ไหมพอมาปุ๊บจะได้กินเลย
นโมพุทธายะอลัวไม่จะนมันนโม